ซิโก้ยังมีสัญญาอีก สองสาม เดือน
เขาควรจะทำหน้าที่เขาให้หมดตามสัญญา

ผมจะไปเปลี่ยนผมบ้าป่ะ ถามตรงๆกับจอมขวัญ